กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ขอเกาะติดตามบ้านศิลาชัยไปลงพื้นที่
ตรวจดูวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้นะคะล่าสุดนะคะ
ตอนนี้พี่เปิ้ลยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวเรามาเฟสไทม์คุยกันกับพี่เปิ้ล
ถึงบรรยากาศล่าสุดว่าตอนนี้บริเวณพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง

พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ ได้ยินเนาะ สวัสดีครับ โอ้โห

ตอนนี้เรามากันสิบกว่าลำแล้วก็พร้อมกับของ
เราขนมาอีกรถบรรทุกหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทยอยแล้วเดี๋ยวเอาของเนี่ยลงใส่เจ็ตสกี ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ เอ่อ เลาะเข้าไปใน
แม่น้ำ แม่น้ำชะอวด อืม
แล้วก็จะจะเอาของเนี่ยทยอยไปแจกชาว
บ้าน ซึ่งซึ่งตอนนี้ ครึ่งนิดเกือบถึงหลังคาฮะ ยัง อีกหลาย หลังคาค่ะ พี่เปิ้ลตอนนี้บอกพิกัดล่าสุดหน่อยพี่เปิ้ล ยืนอยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะตอนนี้อยู่เชียนใหญ่
ค่ะ ตอนนี้อยู่เชียรใหญ่ที่ พี่พี่กฤษดานี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร บ้านท้ายอ่าว บ้านในอ่าว บ้านในอ่าวบ้านในอ่าวในอ่าวในอ่าว บ้านใน อ่าว

เป็นยังไงกันบ้างชาวบ้านในพื้นที่พี่
ค่อนข้างจะหนักมากเพราะว่ามีทั้งโรงเรียน
โรงเรียนที่เด็กนักเรียนเยอะมาก
แล้วก็ คนเข้าไปไม่ถึงเลย
เราต้องเข้าไปทางแม่น้ำอย่างเดียว
เราล่องแม่น้ำไปเกือบร่วมสองชั่วโมง
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ยังเหลืออีกหลายตำบลเลย

เราเตรียมของอีกเป็นพันๆชุดเลยนะฮะจาก
ที่ พี่น้องช่วยกันบริจาคกันมานะ
แล้วเมื่อคืนจูนก็แพ็คทั้งคืนเลย

สวัสดีค่ะแม่จูน สวัสดีออก้า
คุณหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างยังคงขาดแคลนอีกเยอะไหม
เยอะมากเยอะมากเพราะว่าเอ่อเอ่อ ในเมืองเนี่ย
น้ำลดแล้วนะ แต่ในในเขาเรียกในทางตำบลเล็กๆเนี่ย ค่ะ
ไม่ได้เลยแล้วก็ในเมืองบางทีใช่ไม่มี
ก็ของเนี่ยมันใกล้ไงมันง่ายไงแต่เอ่อทางที่เราจะไปเนี่ย
เป็นหมู่บ้านที่ รถเข้าไม่ถึงเรือเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ
ราะฉะนั้นเจ็ตสกีเท่านั้นที่จะไปไป ได้ ค่ะ พี่เปิ้ลค่ะเมื่อวานจากที่พี่เปิ้ลได้ลงพื้นที่ไปเนี่ย
บ้านชาวบ้านส่วนใหญ่มีไฟฟ้าใช้กันบ้างไหมคะ ดับหมดเลย โอ้ยดับหมด ดับหมดเลยใช่
อย่างนี้จะหุงหาอาหารยังไงอะพี่อาหารที่ได้ไปส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้งอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่อาหารแห้งแต่ทีนี้เขาก็เขาก็คงจะก่อไฟตรงหลังคาบ้านหรือ
บนชั้นสองบนอะไรของเขาอะเพื่อที่จะหุงข้าวหุงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วหลังจากนี้พี่เปิ้ลมีแพลนที่จะไปในจังหวัดไหนบ้างคะ เดี๋ยวในช่วงในช่วงบ่าย
ช่วงเช้าเนี่ยเรา จะไปแจกของตรงนี้ครับเราเตรียมไว้พันชุดแล้วก็ ค่ะ อื
ช่วงบ่ายเราจะไปปากพนังกันเพราะเขาบอกว่าป่าที่ปากพนังเนี่ยเอ่อค่ะ
สาหัสสาหัสกว่านี้มากนะฮะนี่นี่คือทีมทีมงานเจ็ตสกีของพวกเรา ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับนี่เป็นทีมที่เป็นทีมเป็นทีมมืออาชีพดีกว่านะฮะ
เพราะว่าทุกน้ำท่วมเนี่ยพวกนี้ก็จะไปช่วยกันทุกที่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความชำนาญในเรื่องของการใช้เจ็ตสกี เข้าไปในท้องที่ใช่ อ๋อ
เปิ้ลค่ะการใช้เจสสกีเข้าไปในท้องที่เนี่ยมันช่วยเหลือได้เข้าถึงมากกว่ายังไงบ้าง
อธิบายหน่อยเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบ มากกว่าเพราะว่าเอ่ออย่างเรือท้องแบนเราก็มี
เพราะว่าเราต้องขนของแล้วก็ขนแพทย์ขนพยาบาลไปเพราะว่าแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลตะกั่วป่าเนี่ยค่ะ
เขาก็เตรียมยาต่างๆไว้หลายพันชุดด้วย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีเรือท้องแบนไป ค่ะ
แต่เราจะไปจอดกลางแม่น้ำ จอด standby กลางแม่น้ำส่วนเจ็ตสกีเราจะแบ่งเป็นสายสายละสิบลำสิบลำ
ถึงเวลาปุ๊บก็เข้ามาขนยาเนี่ยออกไปเอาลงเลยลง ลงได้ลงได้ ค่ะ
อ่าฮะเราก็จะทยอยจากกลางแม่น้ำเป็นศูนย์กลางนะเหมือนศูนย์กลางอยู่กลางแม่น้ำ
แล้วเจ็ตสกีก็จะมาเอายาเอาข้าวของต่างๆขับเข้าไป ในบาง กรณีที่แบบว่าอืม อืม
บางที่ที่เอ่อมีคุณตาคุณยายหรือใครที่ป่วย ลงลงได้ลงได้ อ่าโอเค เอ่อ ค่ะ
ที่มีที่ป่วยจริงๆเราก็จะรับเอาแพทย์เนี่ยแหละเอาแพทย์ของเราเนี่ย
ค่ะ ใส่เจ็ตสกีแล้วก็อัดตรงเข้าไปเลยเพราะมันใช้ เวลาเร็วมากเพราะบางที เนี่ย อ๋อค่ะ อืม
พวกเรือพวกนี้อาจจะใช้เวลากันชั่วโมงหนึ่งเนี้ยเจ็ตสกีใช้เวลาแค่ประมาณ
สิบนาทีสิบห้านาทีว่าน่าจะช่วยผู้ป่วยได้ อย่างล่าสุดก็มีแบบคนที่ป่วยเป็น heat stroke
แบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนความเหมือนเส้นเลือดตีบหรืออะไรสักอย่าง
เนี่ยนะเอออย่างเงี้ยเราชาร์จเข้าช่วยทันเลย ใช่ฮะ ใช่ ค่ะ อืมพี่เปิ้ลคะ
มาวันนี้วันที่สองแล้วที่จะเข้าไปช่วยเหลือเมื่อวานนี้เจอกับอุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมพี่
เมื่อวานเอ่อเมื่อวานเมื่อวานเนี้ยอุปสรรค ไม่ได้มีนะเพราะว่า ทางนายอำเภอก็ตามทางปลัดอำเภอแล้วก็ปลัดจังหวัดเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือด้วยแล้วก็ส่งคนที่ที่ ที่รู้ที่แล้วก็ชำนาญมาให้กับเราเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทางทหารก็ส่งทหารมาเกือบยี่สิบคนเข้ามาช่วยใน ค่ะ

ซื้อของทุกอย่างอัดเรียกว่าเหมาแมคโครอะออกมาหมดเลย ใช่ตอนนี้ก็ได้หลายพันชุดแล้วนะ ฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เตรียมระดมกำลังเข้าช่วยให้ความช่วยเหลือในแต่ละท้องถิ่นเลยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอบคุณเอ่
กรมกรมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะ ที่ ให้รถบรรทุกมา ค่ะ
อยู่กับพวกเราตลอดเวลามันลุยเข้าไปได้ทุกที่เลย นะฮะ แล้ว ก็ทีมงานเจ็ตสกีทั้งหมด ค่ะ ค่ะ อืม
ขอบคุณ King Power ด้วยนะฮะ แล้ว ก็สมเด็จพ่อวัดเทพศิรินทร์ด้วย ที่โอ้โหเอาของบริจาคมาเต็มไปหมดเลย ค่ะ ค่ะจ้า
เพื่อนๆ เอ บี ซี ด้วยนะฮะขอบคุณ มากๆหลายๆคนทีมงานเจสสกีทุกคนจากทั่วประเทศไทยค่ะ ค่ะ
ชมรมเจ็ตสกีมิตรแท้ด้วยก็มาใช่ไหม น่ารักทุก คน ค่ะ เอาล่ะพี่เปิ้ล นี่เวลา ใกล้หมดแล้วเนาะ
เดี๋ยววันนี้ติดตามตอนเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะพี่นะ
ว่าพี่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ ตรงไหน กันบ้างนะ ขอบคุณพี่ ป้อมค่ะ ได้ยินดียินดีโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลุยต่อ ลุยต่อ
อันนี้ตอนนี้นะคุณผู้ชมพี่เปิ้ลนาคอนยังอยู่ที่อำเภอเชียรใหญ่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเดินทางลงกันไปต่อที่อำเภอปากพนังเพราะว่าตอนนี้น้ำเหมือนจะสูงกว่า
แต่ว่าในตัวเมืองตอนนี้บริเวณนครศรีธรรมราชเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยน้ำเริ่มลดระดับลงแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ายังต้องการความช่วยเหลือกันอยู่มากแล้วก็ในทีมเจสสกีเนี่ยมันมีข้อดี
อย่างที่พี่เปิ้ลได้บอกมาว่ามีความเร็วเข้าถึงได้เร็วกว่าใครป่วยใครอะไรเนี่ย
ให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีต้องบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการบริจาคค่ะย้ำกันอีกครั้งสำหรับบัญชีพี่จูนกัสมานะคะ
คุณผู้ชมพี่เปิ้ลบอกแล้วว่ายอดบริจาคตอนนี้เพียงพอแล้วเนาะ
มีเงินเยอะพอที่จะซื้อของดูแลชาวบ้านกันเยอะเลยทีเดียวตอนนี้
ขอพอก่อนแค่นี้สำหรับยอด บริจาคแต่ว่าในพื้นที่อื่นๆคุณผู้ชมยังสามารถบริจาคกันไปได้นะคะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ